แต่ทีนี้ดิฉันเป็นคนสวยใจดีมีน้ำใจ

สำหรับใครที่เป็นสาวโสดและอยู่ในโหมดสามสิบบวก
คุณอย่าเพิ่งหมดหวังในเรื่องความรักไป

เราจะอยู่อย่างมีความหวังต่อไปค่ะ

โดยเฉพาะสาวโสดวัย สามสิบ ขึ้นไป
จะต้องไปไหว้พระสายญาติหรือพระนอนนะครับ
ที่ใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศไทย
โดยให้มุ่งตรงไปที่พระบาทนะครับ

เพราะได้มีการประดับมุกมงคล
ให้คุณขออธิษฐานเรื่องของความรัก
ให้ประสบความสำเร็จได้จากที่นี่ครับ
สาธุเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลย

แต่ดูคุณอ่านข่าวนี้อย่างมีความหวัง

ก็ต้องมีความหวังนี่คุณเห็นไหม
คุณเห็นหัวข้อข่าวเราขึ้นไหม
ความเชื่อไหว้พระนอนแก้โสด
อะไรเรา เดี๋ยว มาดู มา ไม่รู้มัน ท่าทางแปลก

แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาส
ที่จะไปไหว้เหมือนกันนี่คือพระนอนหรือพระพุทธศัยญาตินะคะ
ประดิษฐานอยู่ในวัดโพนะคะหรือวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
อยู่ที่ในแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพ
วันนี้จบรายการ ยังไม่ว่างไปบอกแค่นั้นแหละ อืม
แล้วคุณจะไปไหมล่ะไปสิ จะเกริ่นทำไมเนี่ย ก็จะบอกว่าถ้ามีเวลาจะไปแต่วันนี้ไม่มีเวลา
คือเขาว่ากันว่านะคุณไปที่นี่แล้วสามารถขอพรได้ทุกเรื่อง
รวมถึงเรื่องของความรักบางคนบอกว่าไปขอความรักต้องไปไหนอะ
พระแม่ลักษมีไหมไปเทพทางฮินดูทางพรามไหม
วัดโพค่ะคุณสามารถขอพรเรื่องความรักได้ด้วย
หนุ่มติ๊กต๊อกเกอร์คนนี้เขาบอกว่าหากสาวโสดที่มีอายุสามสิบบวกแล้ว
คุณมากราบไหว้ขอพรความรักกับองค์ท่านท่านจะสามารถบันดาลสิ่งที่ขอให้สมหวังได้
เพราะว่าเขาบอกอย่างนี้ว่าเนื่องจากบริเวณพระบาทของท่านเนี่ยนะคะ
ประดับไปด้วยมุกมงคลร้อยแปดที่มีพุทธคุณแรงกล้า
แล้วก็ทำให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถไหว้เสริมสิริมงคลขอพรได้
เอาจริงคือขอได้ทุกประการนะคะตั้งแต่เรื่องการงานการเงินความรัก
แต่สำหรับเรื่องของความรัก สาวโสดวัยสามสิบบวกเข้ามาขอพรแล้วมีรีวิวว่าเห็นผล
ก็เลยมาบอกต่อกันไปใครที่อยากมากราบไหว้พระพุทธศัย
ญาติก็มากันได้วัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
กรุงเทพมหานครก็บอกอย่างนี้ละกันว่า
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ดิฉันว่าบางคนเคยได้ยินแต่อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสไปเท่านั้นเอง
ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณ
และภาพที่คุณชนะเห็นเมื่อกี้ยืดเส้นยืดสาย
เป็นท่ารือสีดัดตนนะคะ

มีโอกาสอยากให้คุณไปวัดบ้าง
วัดโพสะสมแต้มบุญ
ชีวิตคุณบุญน้อยเหลือเกินช่วงนี้
เริ่มต้นปีมาก็จะสิ้นบุญแล้วนะเอาจริง

เข้าวัดก็ไปทำบุญขอพรเพื่อความสบายอกสบายใจนะคะ